ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยแหมถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงจริงต้อง
บอกว่าคนเจ็บนี่ก็โชคร้ายเหลือเกินค่ะผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ถูกยิงไปห้านัดด้วยกันเพราะว่ามือยิงเนี่ยคิดว่าไปมองหน้าหาเรื่อง
ไปบอกเขาว่าจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ย ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ คิดเองเออเอง
นี่เป็นกล้องวงจรปิดของจุดที่เกิดเหตุบ้านหลังนี้นะฮะ
ภาพอาจจะไม่เห็นแต่เสียงปืนนี่ดังชัดเลย นี่ น้องหมานี่ต้องวิ่งมาหน้าบ้านก็เลยตกใจฮะ
เสียงปืน ตรงนี้ได้ยินสามนะ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับท้องที่สพสามชุกนะครับ
ค่ำเมื่อวานนี้นะฮะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่หน้าร้านขายไก่ย่างนะครับ
นี่คือคนเจ็บครับนายอุทัยฉวยกระโทกอายุสามสิบเอ็ดปี
ถูกยิงด้วยปืนจุดสองสองลูกโม่นะฮะ
คือจำนวนที่เป็นกระสุนที่อยู่ในร่างกายเนี่ยห้านัดด้วยกันนะครับ
เข้าคอหนึ่งนัดชายโครงกับแผ่นหลังอีกสี่นัด
มีกระสุนทะลุปอดฝังในด้วยตอนนี้อาการสาหัสอยู่นะครับ
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้
หลังจากยิงเขาแล้วก็หนีไป
แฟนสาวของคนเจ็บ บอกว่าคนเจ็บเนี่ยเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์
ส่วนตัวเธอเนี่ยเปิดร้านขายไก่ย่าง อยู่ใกล้ๆกันนี่ ค่ะ
ซ้ายมือคือแฟนคนเจ็บนะฮะ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยแฟนของเธอคือนายอุทัยคนเจ็บเนี่ยนะฮะ
ก็มารอช่วยเธอปิดร้านนั่งอยู่บนจักรยานยนต์
จอดอยู่ริมถนนหน้าร้านนั่งหันหลังให้กับถนน
หันหน้าเข้าร้านไก่ย่างเพื่อรอเธอปิดร้าน
มาถึงก็แน่นอนนะฮะแฟนเธอนั่งหันหลังอยู่
แล้วก็พูดใส่แฟนเธอบอกน้องเป็นอะไรมากหรือเปล่า
นี่เห็นไหมฮะภาพซ้ายมือเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะมีถนนแล้วก็ข้ามคลองชลประทาน
บอกน้องเป็นอะไรมากหรือเปล่าแล้วจ่อยิงทันทีนะฮะ
แล้วก็นี่ฮะกึ่งเดินกึ่งวิ่งหลบหนีไป
รู้จักกันแต่แค่เป็นลูกค้ามาซื้อของ ครับ แล้วแฟนเขาจะมานั่งอย่างเงี้ยทุกวันประจำหน้าร้าน ใช่นั่งรอประมาณทุ่มทุ่มเลยเนาะเขาจะมานั่งช่วยเก็บของเก็บอะไร แล้วก็จะนั่งคุยกับพี่คนหนึ่งปกติ แต่ตาอ่าลูกค้าคนเนี้ยเขาเข้ามาซื้อของ นั่งรอ ครับ
ว่า เขาแบบยังไงอะมองไม่ถูกอาจจะพูดจาอะไรไปแบบนี้ครับแต่ไม่ได้แซวกันนะครับ

ก็ไม่รู้ว่าลูกค้าคนนี้เขาไม่พอใจอะไรหรือยังไง
นี่นะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจสามหรือห้า
แต่ได้ยินเสียงสามนะเอายังไงล่ะน้องมิ้นทีนี้
เอาเป็นว่าเสียงปืนเนี่ยสามนัดนะจากวงจรปิดนะ
ส่วนแฟนผู้ก่อเหตุแฟนสาวของคนเจ็บก็บอกว่า
คนก่อเหตุเนี่ยมายิงสามทีแรกยิงนัดแรกด้าน
แฟนเธอหันไปมองยิงใส่สามนัดแล้วก็หลบหนีไป
เราลงพื้นที่ไปนะครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
เมื่อวานนี้ตอนค่ำนะครับสิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาที
เดินมาบนถนนริมคลองสามชุกแล้วก็ข้ามสะพานข้ามคลอง
มาที่ถนนอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อจะมายังร้านขายไก่ย่าง
จากนั้น สิบเก้านาฬิกาสามสิบแปดนาที จะได้ยินเสียงปืนดังขึ้น สามนัด
นัดนะคงตามที่แฟนสาวของคนเจ็บบอกนั่นแหละ
สามนัด สิบเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีหลังก่อเหตุเสร็จ

เอาปืนเหน็บกางเกง
แล้วก็เดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของคลอง

โดยมุ่งหน้าวิ่งไปแบบไปทางบ้านตัวเองนั่นแหละอ่า
มีไหมมันจะมีช่วงความจริงมันจะมีภาพอีกชุดหนึ่งที่เราเพไปทางแรก
จะเห็นกึ่งเดินกึ่งวิ่งเอาปืนเหน็บกางเกงอยู่นะฮะ
นี่จังหวะตรงนี้นะฮะน่าจะช่วงยิงเสร็จแล้วนะครับ
แต่เอาเป็นว่าหลบหนีไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าทุกวันเนี่ยคนเจ็บก็คือนายอุทัยนะฮะ
เขาก็จะมาหาแฟนที่ร้านขายไก่ย่าง
นี่ติไปสัมภาษณ์มานะ
ส่วนในบอยคนก่อเหตุเนี่ยเขาเป็นลูกค้าประจำ
เขาจะมาซื้อไก่ย่างที่ร้านแฟนของนายอุทัยทุกวัน

ระหว่างอุทัยคนเจ็บกับในบอยคนก่อเหตุ
แต่เมื่อวานนี้เนี่ย อุทัยคนเจ็บเนี่ยเขาก็มาเหมือนเดิม
ขี่จักรยานยนต์มาจอดรอแฟนที่หน้าร้านเพื่อรอช่วยปิดร้านขายไก่ย่าง
แล้วเมื่อวานเนี่ย อุทัยคนเจ็บเนี่ยเขามีทะเลาะมีปากเสียงกับแฟนเขาเจ้าของร้านขายไก่ย่าง
บอยก็มาซื้อไก่ย่างพอดี
จังหวะที่บอยมาเนี่ย อุทัยตอนนั้นเขามีปัญหากับแฟนเขาอยู่ใช่ไหม ค่ะ
เขาก็เสียงดังตะโกนถามภรรยาบอกจะเอายังไง

แล้วหันหน้ามองไปแล้วก็เจอบอยเดินมาซื้อไก่ย่างพอดี อืม
แล้วตะโกนใส่ว่าจะเอาไง
ทะเลาะแรงเราแบบประมาณว่าจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ผัวเขาพูดว่าไง

น่าจะพี่เขามาได้ยินประมาณนั้นหรือเปล่า
ก็เลยเข้าใจผิดประมาณว่ามาถามเขาแล้ว

เพราะว่าเขาชอบแกล้งเป็นคนชอบแกล้งหนี้

เขาคล่อมรถไงก่อนจะยิงเขามีคำพูดนึงอยู่

ต้องถามแฟนเขาเพราะว่าเราได้ยินไม่ชัด
เพราะเรานั่งอยู่ตรงนี้แฟนเขานั่งอยู่ตรง ใจความได้ได้ยินไหมครับประมาณ
เห็นแฟนเขาแฟนเขาว่ามีมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
แล้วคนคนที่โดนยิงก็ผมไม่มีอะไรนะอะไรอย่างนี้
นี่นะฮะหลังจากนั้นนะครับ
ก็เลยต้องไปตามต่อที่บ้านของบอยหน่อย
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ห้าร้อยเมตร
ได้เจอกับแฟนของบอยพอดี ค่ะ

เมื่อวานนี้นะก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
บอยเขานั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้าน
ดื่มอยู่แบนหนึ่งนั่นไง
แนนนึงแล้วก็ออกไปซื้อไก่ย่างร้านประจำ
หลังจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อกับบอยได้อีกเลย

ไม่รู้ว่าบอยไปก่อเหตุอะไรยังไงมา
จนตำรวจมาที่บ้านนั่นแหละมาถามหาบอย

บอยเขาไปก่อเหตุยิงคนมานะเจ็บหนักอยู่
ก่อเหตุที่ร้านขายไก่ย่างก็เพิ่งรู้
หลังเกิดเหตุพยายามติดต่อหาบอย

แต่ก็ติดต่อไม่ได้เพราะบอยไม่ได้เอาโทรศัพท์มือถือไปด้วย
ตอนนี้เขาเป็นห่วงมากนะอยากให้บอยเนี่ยมามอบตัว
เรื่องที่เกิดขึ้นเธอบอกเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไร
ที่ผ่านมาบอยไม่เคยเล่าไม่เคยเอาปรึกษาไม่เคยมาปรึกษาปัญหาเรื่องอะไร
และปกติบอยแฟนของเธอเนี่ยเป็นคนใจเย็น

อ๋อแล้วดื่มทุกวันไหมคะ?

ที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องมีราวไม่เคยทะเลาะกับใครด้วย
ส่วนปืนเธอก็ไม่รู้ว่าบอยไปเอามาจากไหน อืม
ไม่เคยมีปัญหากับใครค่ะ จะเอายังไงแล้วเป็นจังหวะเดียวกับที่เขาเดินไปซื้อไก่พอดี มันเป็นไปได้ไหมที่ว่าเขาเข้า
ก็อยากให้มามอบตัวแค่นั้นนะคะ อ่า
นี่ถ้าบอยไม่ดื่มก็อาจจะไม่เกิดเรื่องนะ

นี่ยังตามตัวอยู่นะฮะในบอยคนนี้นะครับ

ตำรวจตอนนี้ขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะครับ
ข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับ

แกะรอยจากภาพในกล้องวงจรปิด